พาไปที่นครศรีธรรมราชคุณผู้ชมงานบุญศาสตร์เดือนสิบเขาเริ่มต้นกัน
แล้ววิธีที่บอกว่าเขาเริ่มต้นก็คือเขาจะมีงานแข่งขันปั่นสามล้อ
เคยดูเตอร์ฟองไหมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง เคย
ปั่นเป็นร้อยกิโลนะ แต่นี่ปั่นแค่ไม่กี่กิโล ใช่ ไหน
เพราะว่าคนแข่งอายุเยอะแล้ว
พี่น้ำแข็งกับผมมาแข่งไม่ได้พี่เบิร์ตได้อยู่
ไม่มีคนหนุ่มสาวมาแข่งกัน
งานนี้จัดขึ้นที่หน้าสวนพระเงินถนนราชดำเนินอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชครับ
เป็นแข่งขันปั่นสามล้อพ่วงท้าย
เป็นสัญลักษณ์ประกาศว่างานบุญศาสตร์เดือนสิบของจังหวัดเนี่ยเริ่มอย่างเป็นทางการ
เขาจัดมาเมื่อวานนี้สิบเก้ากันยานะแล้วก็ไปสิ้นสุดยี่สิบแปดกันยา
ครับอย่างที่บอกไม่มีวัยรุ่นนะงานนี้ไม่มีหนุ่มสาว
มีแต่วัยกลางคนครับพี่เบิร์ตครับ

รุ่นแรกอายุน้อยสุดเนี่ยสี่สิบห้าปีนะถึงห้าสิบเจ็ดปีอันนี้พี่เบิร์ตแข่งได้
แล้ว ก็มีรุ่น หกสิบถึงเจ็ดสิบ รุ่นอายุมากสุดเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดปีขึ้นไปรุ่นนี้แข่งได้
โอ้เหรอ มีคนเข้าแข่งด้วยเหรอ? โอ้

คนที่อายุมากที่สุด แปดสิบสาม ปี
ตาโพบัววุ้นนะตาโพบัววุ้นก็มาแข่งด้วย
แล้วตาโพแกสู้ไม่ถอยคุณผู้ชมคนนี้ฮะนี่ปั่นไปปั่นไป
ดีนะไม่มีคนนั่งมาด้วยไม่งั้นยิ่งหนักเลย ไม่แต่นี่ตาก็แบบปั่นแล้วก็ยิ้มให้กล้องตลอดเลยนะ
เออโบกมือทักทายแฟนคลับมะ ผมผมผมอ่านสายตาท่านออกนะ
ระยะทางในหกกิโลเมตร่ ครับแต่ไม่ถึงสิบห้านาทีนะทุกคนเข้าเส้นชัยกันหมดนะนี
พอถึงเส้นชัยหลายคนเขาก็เอายาดมยาลมมาให้
เอาฝากระติกน้ำมาพัดพัดแบบนี้นี่ตะโพ

แต่ก็ไหวอยู่นะโอ้เสื้อมีสปอนเซอร์ด้วย
การแข่งครั้งนี้ครับอันดับหนึ่งเขาก็มีรางวัล

แล้วก็มีถ้วยเกียรติยศรวมไปถึงได้ข้าวสารกระสอบหนึ่งด้วย

แล้วก็คนที่เข้าแข่งขันทุกคนรวมไปถึงตาโพเนี่ย

ต่อให้ไม่ได้ที่หนึ่งต่อให้เป็นอันดับเท่าไหร่ก็ตาม
จะได้เงินสดคนละห้าร้อยบาทกับ ด้วย โอ้เยี่ยมเลย
เดี๋ยวปีหน้าพี่บอกให้นายไปจัดสัญจรที่นี่ดีไหม

เออนครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วก็จัดรายการสดที่นั่นด้วยเลย
จะเป็นงานที่พี่เบิร์ตจะดูเด็กที่สุดเลยนะ ก๊อบแก๊บ